คุณผู้ชมครับวินาทีนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ

จากจังหวัดสุพรรณบุรีจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินรางวัลสูงสุด๑ล้านบาท
จะสามารถไปรักษาน้องอ้วนได้หรือไม่กำลังรออยู่ทางบ้านนะครับ
เป็นกำลังใจกันถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ถามทั้งสี่ท่านเลยดีกว่าครับว่าเตรียมตัวกันมาดีไหมครับ
ดูค่ะดูทุกเสาร์อาทิตย์ นี่แฟนรายการด้วยแต่วันนี้เราต้องมายืนตรงนี้
นะครับพร้อมไหมฮะน้องเบ้ ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องเบ้มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ พร้อมค่ะ
รับทราบ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งอำเภออูทอง

เรื่องที่สามบ้านของเรา

เรื่องที่ห้าตายอรไทย

เรื่องน้องอ้วนครับ
เบ้ถึงมั่นใจในเรื่องของน้องอ้วนครับ
เพราะว่าอยู่กับเขาตลอดเวลา
ตอนนี้น้องอ้วนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล

หนูยังเก็บบัตรผู้ป่วยโรงพยาบาลสิริราชไว้ไหม

เราต้องใช้ตลอดติดต่อแต่ละครั้ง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
คือวันอะไรตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบหกธันวาคม ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ตัวเลือกที่สามยี่สิบแปดธันวาคมและตัวเลือกที่สี่ยี่สิบเก้าธันวาคม
ปกติก็บางทีอยู่ในกระเป๋าตังค์ก็หยิบมาดูค่ะ เห็นคำถามแล้วยิ้มเลยค่ะ
มั่นใจว่าตอบได้เพราะเพิ่งดูเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะยี่สิบเก้าธันวาคม

ค่ะยี่สิบเก้าธันวาคม
ตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบเก้าธันวาคมครับ

ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อสวนมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องอำเภออูทอง

และเรื่องตายอรไทย

ทำไมมั่นใจเรื่องบ้านของเราให้กับพ่อสวนครับ
เพราะว่าพ่ออยู่บ้านหลังนี้มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ

เชิญพ่อสวนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อ ที่ได้ยินมาห้าเรื่องเนี่ยจริงแล้วพ่ออยากตอบเรื่องไหน
มากที่สุดถ้าพ่อเลือกเองเลยไม่ให้ลูกเลือก

พ่ออยากตอบอำเภออูทองเบ้
แต่ลูกเลือกบ้านของเราแล้วนะพ่อต้องตอบนะ

อยู่ในบ้านหลังนี้มีเมียกี่คนครับ

พ่อจำทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้ได้ไหม?

มีไหมแถวอูทองบ้านขึ้นเองมีไหม?

มีต้นไม้ มีต้นไม้ ฮะ

พ่อเคยเห็นขื่อบ้านไหม เคย
และเห็นบอกว่ามีเบอร์โทรเขียนไว้ด้วยเหรอพ่อ
ต้องคืออะ อ๋อมีมี ไม่ใช่ เบอร์เมียน้อยเหรอ
นี่ นี่มันต้องอย่างนี้ เวลาอยู่ต่อหน้าคนเราต้องเก่งไว้ก่อน
นะเต็มที่นะพ่อ น่ารักมากใครเป็นคนเขียน
ลูกสาวเขียน เบ้ ฮะ เบ้เหรอหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเบอร์ของรายการเกมต่อชีวิตเรานี่เอง
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขใดคือเลขท้ายสามตัวของเบอร์โทรศัพท์เกมต่อชีวิตที่จดไว้บนขื่อบ้าน
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าสี่เจ็ด ตัวเลือกที่สอง เจ็ดหกห้า
ตัวเลือกที่สาม หกเจ็ดสี่ตัวเลือกที่สี่ สี่เจ็ดหก
พ่อสวนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ข้อสามหกเจ็ดสี่
ตัวเลือกที่สามหกเจ็ดสี่ครับ

เกมนี่เห็นทุกวันเดินผ่านไปผ่านมาทุกวันแต่จำไม่ได้
จำไม่ได้ถึงเหลือต่อหกเจ็ดสี่นี่แหละ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะพ่อนะเอาใจช่วยอยู่นะครับ
จ๋าพ่อยังไม่หมดหน้าที่พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปจ๊ะ

แล้วพ่อจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ละมัยขึ้นมาตอบ
แกงทุ่ง แกงถุงทำไมถึงเลือกแกงถุง เขาทำเป็น เขาทำเป็น
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญแม่ละมัยกรองม่วง
มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อเขาเลือกแกงถุงให้อะแม่ละมัย จ้ะ
แกงถุงเหรอครับค่ะขายมานานยังครับ
ขายมาเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ ยังขายอยู่ไหมครับ

ก็ไม่สบายก็เลิก

เสียดายค่ะที่ไปไม่ไหว
เอาละครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับแกงถุงนะแม่นะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ร้านข้าวแกงย่อมมีแกงสามหม้อนะจ๊ะ

เดี๋ยวแม่จะต้องตักแกงใส่ถุง
แกงส้มเจ็ดถุงไข่พะโล้เจ็ดถุง

ให้เรียบร้อยวางอย่างละถาดละถาดเลย

ก็มันเยอะนี่

ถ้าพร้อมสองแม่ลูกสองแรงแข่งขัน

ตักแกงสามชนิดชนิดละเจ็ดถุง
นำไปเรียงใส่ถาดให้เรียบร้อยภายในเวลาสามนาทีครับ
ขายแกงถุงมาหกเจ็ดปีแล้วแต่วันนี้ตื่นเต้นที่สุด
คิดว่าเบ้มาจะช่วยได้แน่นอน
จะต้องทำให้ได้สู้ตาย
ถ้าอยู่ในเวลาสามนาทีนั่นหมายถึง
ภารกิจนี้สำเร็จและผ่านนะครับ
ขอให้โชคดีครับถ้าพร้อมแล้ว

โอฮ่าโอฮ่า
สี่ถุง

ลุยก่อน เกินเกิน
ช่วยเลย

เอ้า

ตัดแก้วเร็วตัดแก้วมัก

มัด
แม่ เอา เอาแม่
เป็นร้านข้าวแกงที่ระเนระนาดเละเทะมาก

แม่

เขาก็ตั้งใจว่าเออจ้วงซะทีเดียวอะไรอย่างนี้

น้องเบ้ก็ช่วยสุดตัวเลยเนาะ
เอาละครับตักแกงสามชนิดนะครับ
ชนิดละเจ็ดถุงนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม

น้องเบ้จะสามารถพิธีโจทย์ข้อนี้ได้หรือไม่นะครับ
วันนี้ขอบคุณผู้ช่วยด้วยนะครับขอบคุณน้องเบ้ครับ
ละมัยยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าชัยขึ้นมาตอบครับ

เรื่องตายอรไทย

เอาอำเภออูทองเนี่ยให้ไปใช้

ขอเชิญป้าชัยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ป้าชัยรู้จักสถานที่สำคัญในอำเภอเราบ้างไหม

อยู่อูทองก็จริงแต่ป้าไม่เคยไป

แต่ว่าวัดวารามป้าก็ยังไปบ้าง

สิ่งใดต่อไปนี้ไม่ปรากฏอยู่ในคำขวัญของอำเภออูทอง
ตัวเลือกที่หนึ่งผ้าทอ
ตัวเลือกที่สองไทยทรงดำ
ตัวเลือกที่สามพระเจ้าอู่ทอง
ตัวเลือกที่สี่คอกช้างดิน

ตัวเลือกที่สี่คอกช้างดินครับ
ความฝันอูทองน่ะป้าเคยได้ยิน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวนะฮะของน้องเบ้
จากจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออูทองว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องบ้านของเราครับ
เลขใดคือเลขท้ายสามตัวของเบอร์โทรศัพท์เกมต่อชีวิต
พ่อสวนเลือกตอบตัวเลือกที่สาม หกเจ็ดสี่ซึ่งเป็นคำตอบที่